ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับพิธีศพ
เขาบอกว่าที่นี่เขาจะจัดเตรียมสำรับเอาไว้ให้กับผู้ตายใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้เวลาแบบสมมุติผู้ตายตายไปแล้ว
เราก็ไม่รู้ว่าผู้ตายได้มารับได้มากินเครื่องสังเวย
ที่เราเนี่ยเอาไปถวายเอาไปให้หรือเปล่า
ทีนี้เขาก็เลยมีพิธีกรรมที่จะดูว่า
เอ๊ะ ผู้ตายเนี่ยมารับเครื่องสังเวยหรือเปล่าค่ะ หลังจากผีตกป้าเอาผีไปเผายามมื้อแลงก็สิมีการสวดมนต์เฮาก็ต้องแต่งผ้าขาวค่ะพี่น้อง แต่งผ้าขาวโดยห่อนขี้เถ้าให้ละเอียดค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาอาหารสามสี่อย่างนี่กับน้ำดื่ม เพื่อที่จะตอนพระสวดมนต์เพื่อจะจะเรียกวิญญาณมากินอาหารที่เฮาอันนี้ขอ
ดทางให้นายนั่นนายนี่เขามากินเด้อคันเจ้ามากินแล้วก็เฮ็ดสัญลักษณ์ให้ฮู้ว่าเจ้าได้มาฮอดมาถึงได้มากินอาหารที่ลูกหลานแต่งให้เด้อ
ช่วงนี้ธูปเทียนตั้งอยู่นี่ตอนเป็นพระสวดมนต์
หลังจากพระสวดมนต์แล้วแล้วเฮาก็สิไปเอามาเบิ่งค่ะ
เป็นยังไงบ้าง

ใช่ค่ะก็เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้านทางภาคอีสานเหมือนกันนะคะ
แต่ก็บางพื้นที่ในอีสานเนอะ
เพราะอีสานแต่ละที่เขาก็มีพิธีกรรมความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ยายทอนเนี่ยนะคะมักจะโพสต์คลิปเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ
แล้วก็เขาเล่าบอกว่าหลังจากที่เผาศพผู้ตายไปแล้ว
ตกเย็นมาเนี่ยค่ะจะมาทำพิธีสวดแผ่บุญกุศลไปให้กับผู้ตาย
แล้วก็จะต้องมีการแต่งสำรับอาหารให้กับผู้ตายด้วย
แล้วก่อนที่จะนำอาหารมาวางบนถาดเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาจะนำผงขี้เท่ามาร่อนใส่ถาดไว้
แล้วค่อยนำอาหารมาวางเอาไว้

หลังจากนั้นชาวบ้านจะทำการจุดทูปจุดเทียนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทาง
เพื่อที่จะให้ผู้ตายผู้เสียชีวิตได้มารับของเส้นสังเวย
มากินอาหารเนี่ยค่ะพร้อมกับให้ผู้ตายเนี่ยทำสัญลักษณ์บนขี้เท่า
สมมุติว่าถ้าผู้ตายมารับเครื่องสังเวย
แล้วตรงขี้เท่าที่เขาโรยไปก้นถาดมันมีแบบว่าลวดลายอะไรบางอย่าง

ประมาณนั้นก็คือเหมือนว่าผู้ตายได้มารับเครื่องเส้นสังเวยไปแล้ว
ผมเก็ตแล้วเข้าใจแล้วอารมณ์เหมือนว่าเดินทางมาแล้วเหยียบย่ำบน
ประมาณว่าเอามือมาจับแล้วโดนอะไรอย่างนี้

แหละค่ะแล้วจากนั้นพระสงฆ์ก็จะทำการสวดทำพิธี
พอสวดเสร็จชาวบ้านก็จะนำถาดมาดูสัญลักษณ์ที่ผู้ตายทำเอาไว้
ก็จะได้รู้ว่าตกลงผู้ตายได้มารับของเส้นไหว้นั้นไหม
ถ้าหากเห็นร่องรอยชัดเนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ

คือร่องลอยที่บนขี้เท่าเนี่ยชัดคือแสดงว่าก่อนตายผู้ตายอดหยากหิวโหยอะไรแบบนี้
ซึ่งพิธีนี้นะคะหลายพื้นที่ทางภาคอีสานเนี่ยไม่ได้นิยมทำกันแล้ว

ก็เป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างจะหาดูได้ยากมาก
ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังให้ได้ดูกันนะคะ

คืออย่างนี้ละกันนะของที่ไปเซ่นไหว้เนี่ยเวลาเราลาของแล้วเอามาทานเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาว่ากันว่ารสชาติมันจะหายไป

ใช่ไหมเหมือนโดนแบบว่าดูดกินอาหาร
ในความเชื่อเป็นแบบนั้นถ้ามองในความเป็นวิทยาศาสตร์
ก็คือมันอาจจะมีความเจือจางจากอากาศจากสิ่งต่างทำให้มันจืดได้